โอเคแหละ ถ้าทำทีมฟุตบอลชลบุรีอย่างเดียวอะ
ถ้าจะทำให้ได้แชมป์เลยไหมพี่มั่นใจว่าทำได้นะ
คุณทำแล้วคุณไม่ใช้หรือคุณไม่ขายแล้วคุณจะทำทำไมอะ
จริงเหตุการณ์ทำไมมันดูมันดูแรงจัง

แต่เราก็มองและว่าอยากให้ประสบความสำเร็จมากกว่า
ถามจริงตอบตรงกับบุคคลในวงการกีฬา

ก็ครั้งนี้เนี่ยอีกหนึ่งคนในวงการฟุตบอลครับ

แล้วก็เป็นกระแสอยู่ในหลีกบ้านเราอย่างต่อเนื่อง
นั่นก็คือคุณบอลศาสิทธิ์สิงโตทอง

แทนที่ของคุณพ่อของเขาคือคุณพ่อเนี่ยเป็นรองประธานสโมสรนะครับคุณอนบสิงห์โตทองแต่ว่าก่อนนี้
เป็นคนบริหารจัดการทีมโดยรวมนะครับก่อนที่คุณบอลจะมารับช่วงต่อแล้วก็ ทำให้ชลบุรีเนี่ยมีดาวรุ่งหลายคนส่งต่อถึงทีมนะครับ
จนทำให้ทีมเนี่ยก็เป็นสโมสรที่น่าจับตามองในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมา

ก็เป็นความคาดหวังแล้วก็เป้าหมายของทีมฉลามชนในซีซั่นนี้

ซึ่งการเผชิญกับโควิดสิบเก้า
มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วก็ต้องรับมือกับมันนะครับ

ซึ่งได้รับการจับจ้องจากทีมอื่น

หลังจากที่ชมบุรีก็ขายเจ้ายิมวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญไป

ก็ไม่รอช้านะครับพูดคุยกับเขาดีกว่าครับ
คุณบอลสะสิทธิ์สิงโตทองครับ

เดี๋ยวมันมันจะปรับอารมณ์ไม่ได้นิดนึง

มันก็คือปลายทางมันก็ไปถึงเรื่องนั้นแหละ

กับการที่เราดูแลเด็กมาตั้งแต่

แล้วก็พอโตขึ้นมาปุ๊บฟุตบอลอาชีพ

แต่โดยรวมของชมบุรีผมก็เห็นอยู่มานี่ก็

จะใช้คำว่าครอบครัวมันก็มันก็ไม่เชิงหรอก
คือมันมันเป็นอาชีพแล้ว

งบประมาณในการส่งการสร้างอะไรอย่างนี้

ปีปีหนึ่งอะมันก็เฉลี่ยอยู่ที่เดือนละล้าน

เนี่ยสิบปีที่ผ่านมาราคานี้

ไม่แต่ค่าใช้จ่ายมันค่าองค์อาหารอะไรมันเยอะขึ้นนะแพงขึ้นนะเรา
มีวิธีการจำกัดจำเขี่ยยังไง มีมันมีมันเราก็ไปผูกกับฟาร์มบ้างเช่น

เราจะได้ราคาที่แบบไปรับมาจากฟาร์มเลย

เราก็มีสปอนเซอร์แบบเป็นข้าวสวยเป็นข้าวสารอะ

งบประมาณต่อเดือนเนี่ยคือเกี่ยวกับเรื่องอะไร

เราได้วัตถุดิบมาบางอย่างจริง

แล้วอาหารสามมื้ออย่างเงี้ยใช่ไหมมันหลักๆอะ
ค่าอาหาร ค่าน้ำค่าไฟ

ใช่ป่ะเพราะเรามีตั้งแต่สิบ สิบเอ็ดจนถึงสิบแปดอะ

แล้วการเดินทางอีกค่าน้ำมัน

มีเวลาเดินทางไปโรงเรียนทุกวัน

มันไม่มีก็จริงแต่ว่าเด็กมันก็ต้องไปเรียนถึงว่าตอนนั้นอาจจะไม่ได้ไปเรียนบ้าง มันอาจจะ save ส่วนหนึ่งแต่พอมันกลับมาเนี่ย ไอรายการที่หายไปมันก็ต้องแข่ง เอาเงินตรงนั้นมาใช้อยู่ดี ใช่ ใช่ ใช่

ปีเนี่ยกลมเลยน่าจะประมาณสิบล้าน

โอ้โหแต่ทีมใหญ่อย่างบุรีรัมย์เคยฟังให้สัมภาษณ์นี่ห้าสิบถึงเจ็ดสิบล้านนะ

แต่ในสนามให้เต็มที่

คือชมบุรีโหเราดันเด็กมากี่ปีแล้วพี่บอล
ตั้งแต่พี่เป็นผู้จัดการทีมนี่ใช่แล้วปีแรกเลยป่

เพราะตั้งแต่ปีนั้นที่มาทำขึ้นมา

ปีแรกก่อนที่พี่ทำอะมันมียิม

แล้วพอดิมอายุสิบเจ็ดอะพี่ถึงค่อยเริ่มมาเข้ามาทำ
แล้วพอต่อจากยิมก็มามีพวกย้า

ก็ไปมีทีมอยู่ในระดับภูมิภาค

ถ้าปีที่แล้วมันคือบ้านบึงใช่ไหม แต่ ใช่
ฤดูการนี้เรามีปาการเพิ่มมาอีกทีมหนึ่ง

พอมาปีนี้เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า

เพราะเราต้องมีต้องเราต้องการมีปาการเพิ่มมาอีกทีมหนึ่ง

โอเคแหละถ้าทำทีมฟุตบอลชลบุรีอย่างเดียวอะ

ปีละประมาณ เก้าสิบ ล้านถึง ร้อย ล้านเนี่ย

มันพัฒนาบุคลากรที่อยู่กับเรา
ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรในด้านของโค้ช
ของนักเตะของโค้ดประตู
ของฟิตเนสโค้ชกายภาพบำบัดต่าง

เลยต้องเพื่อจะพัฒนาบุคลากรที่เรามีอยู่
ให้เขาต่อยอดได้แบบให้ได้ไปถึงที่สุดอะ
ตอนยิมเนี่ย มัน
มันก็ยากเนอะที่สโมสรต้องตัดสินใจขาย

ใช่แต่ตัวเลขอย่างนี้มันลอยมาปุ๊บเนี่ย

รุ่นหนึ่งก็เป็นตัวแทนโหส่งต่อเด็กอีกตั้งกี่ร้อยคนอะไรเงี้ย

ก็นั่นคือมันต้องยอมรับว่าเป็นระดับ
คุณทำแล้วคุณไม่ใช้หรือคุณไม่ขาย

ใช่ไหมแล้วคุณขายคุณก็ต้องได้กำไร
มันเป็นธุรกิจฟุตบอลอย่างหนึ่งก็ต้องยอมรับ

แต่สำหรับชลบุรีอยู่ที่ สาม ฝ่าย
สโมสรต้นสังกัด ตัวนักเตะและต้นสังกัดใหม่

มันก็คือสองสองอันนี้เขาคุยกันแล้วเรียบร้อย
เราก็บอกเขาว่าตอนนั้นยิมก่อนไปสิงคโปร์
ยิมซ้อมทีมชาติอยู่เพราะมันอยู่ในช่วงเย็น

แต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมขอคุยกับยิมก่อนนะ

เพราะเด็กยังไม่รู้แต่ถ้าเด็กบอกไม่อยากไป

จะมาว่าผมไม่ได้นะเพราะผมบังคับเด็กก็ไม่ได้

ว่า งั้นขอคุยกับเด็กก่อน

สัญญายกไปเลยสี่ปีนะอย่างนี้อย่างนี้

โอเคครับพี่บอลคุยแล้วน้องก็โอเค

แต่แบบด้วยข้อเสนอด้วยหลายๆอย่าง
แล้วก็ไปแล้วก็น่าจะประสบความสำเร็จในตัวเอง

ตอนนี้น้องมันก็อยากได้ไปเล่นถ้วยเอเชีย

เราก็โอเคมันก็วินกันทั้งหมดทั้งทั้งสามฝ่าย
ก็เลยโทรหาทาง บี จี ว่าเรียบร้อยแล้วครับ
บอกพี่พี่ส่งลูกน้องพี่ไปที่โรงแรมเลย

ให้เอเย่นเอาสัญญาที่ชลบุรีไปที่โรงแรม

แต่เราปิดข่าวเขาไว้ก่อนเพราะไม่อยากให้เสียสมาธิ

เราต้องให้สโมสรเราอยู่ได้

แล้วก็อวยพรให้น้องมาโชคดีอะไรอย่างเงี้ย

จริงเหตุการณ์ทำไมมันดูมันดูแรงจังใน

ต้องไล่เลี้ยงให้คนที่เขาฟังเข้าใจนิดนึงว่า

คือน้องไม่มีไม่มีชื่อในชนบุรีซีซั่นนี้ถูกไหม

ประเด็นคือก็ให้ความเคารพโค้ช

พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสื่อสารกับเด็กยังไงว่า

อุ่นเครื่องกับทีมจากเนปาล

แล้วแต่พี่เตี้ยเขาบอกตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว
ว่าเขาบอกตั้งแต่ตอนช่วงเช้า

สองคนนี้ผมเห็นมาเล่นปีนึงเต็มละ

แล้วเดี๋ยวบอลไปคุยกับน้องมันที่สนามมันจะดีกว่า

พออุ่นเครื่องอยู่ก็เลยเดินไปหาสองคนนี้

คอนเนอร์ยืนยันกับคุณยิ่งรักไปหมดแล้ว เออ อ่าโอเคโอเค อ่า

ใช่ไหมเขาบอกเขาโอเคเพราะเขาจะไป

พี่โบ้เลยโทรคุยกันกับพวกทีมงานสตาฟชลบุรี
เขาก็รู้คุยกับเอเย่นของคอนเนอร์ด้วย

ตั้งแต่ตอนที่พี่บอลไปบอกวันวันที่สิบอะ
คอนเนอร์มันก็เช็คกับพี่กรณ์ที่เป็นเลขาทีมเลย
ตอนนั้นว่าสัญญามันหมดก็เมื่อไหร่

ก็คือเอารู้แล้วว่าตัวเองไม่อยากไปหรอก

ก็เลยให้เอเย่นอะเอเย่นตัวเองอะ

พอไปคุยปุ๊บสุโขทัยกับขอนแก่นเขาไม่เอา

เราก็เลยบอกว่าไม่เอาชมบุรีไม่จ่ายจ่ายทำไมอะ

เพราะถ้าเกิดว่าเราจะจ่ายหมดเราเอาไปประกัน

เงี้ยไม่สองสโมสรสุโขทัยกับขอนแก่น

พี่โบ้ก็เลยมองว่า อุตส่าห์บอกว่าอยู่ในแผนแล้วด้วย

พอพี่โบ้เขาบอกเราประมาณสองทุ่มวันที่

ให้ให้ได้เท่าที่ชลบุรีจ่ายนะ

ก็คือจริงๆอยากอยากสรุปสั้นๆนะ

การที่น้องไม่ขยายสัญญาออก

ว่าชลบุรีไม่ปล่อยตัวไม่ปล่อยตัวยืมไปเชียงใหม่

แต่เราขึ้นเงินเดือนให้เหมือนกับนักบอลคนอื่น
คือเราเรามีหลักการในการกระตุ้นของเราแหละ
แล้วเราก็พูดคุยกันแล้วซึ่งนักบอลทุกคนก็รับรู้หมด
แต่ถึงเวลาจริงๆนักบอลคนอื่นเขาขยายสัญญาออกไปคนละสามปี
แต่คอนเนอร์เขาไม่เขาไม่ขยายสัญญาออกอะ
เราก็ว่าเขาไม่ได้ มันเป็นความเสน่หา ของเราเองครับ เออ
อันนี้คือประเด็นขออนุญาตพูดตามตรงนะอย่าโกรธเจก็คือ

ก็เพราะว่าที่จะจะไม่ให้คอนเนอร์ไปเพราะว่า

ถึงถึงจ่ายนี่ไงเพราะเด็กไม่ต่อก็เลยไม่ให้ ไป ใช่

ก็คือมันเราไม่ได้บีบบังคับให้
มันก็คือเหมือนบังคับแหละถ้าเอาจริง
แต่เราบังคับด้วยเงื่อนไขที่เราที่ผ่านมา

ที่ผ่านมาคือเงินเดือนน้องหลักพัน อ่า อ่า

แต่ว่าถ้ามีการลงสนามคือยังไง

แต่ถ้าเกิดคนไหนครบห้าแต้มอาจจะหมื่นนึง

เยอะนะต่อเนื่อง มีตัวจริงบ้าง อย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ย

ที่เราให้เงินเดือนเขาเยอะๆอะใช่ป่ะ
ทำไมทำไมเขาไม่คิดเหมือนนักบอลคนอื่นอะ

ยังมีตัวท็อปๆอยู่ในทีมนะครับมีอ่า

แต่ว่าคืออย่างหนึ่งไปแล้วมันก็อยากไปอีก
อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วผลงานในฤดูกาลนี้ของทีมด้วยครับ

เรื่องแรกโอเคมันก็อย่างที่เจรู้แหละ

ก็มีทีม หลายทีมยักษ์ใหญ่ที่เขาสนใจและในเมืองไทย
แต่เราก็ได้คุยกับทีมทีมหนึ่งไป

ยังมีความฝันอยากไปเล่นที่ญี่ปุ่นก่อน

เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของของและ

พี่ผมอยากประสบความสำเร็จกับชลบุรีก่อน

อันดับสองผมอยากไปค้าแข้งที่เมืองนอกก่อน
ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งได้แล้วค่อยว่ากัน

แล้วเดี๋ยวถ้าพี่อยากขายผมพี่ก็ค่อยขาย

แต่เราก็มองแล้วว่าอยากให้ประสบความสำเร็จมากกว่า
เราก็เลยต้องต้องรอเวลาต้องให้เวลาและด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนเป้าหมายในฤดูกาลนี้ก็อย่างที่บอกครับ
รอเวลาตอนนี้ผมถึงคิดว่ามันถึงเวลาของดาวรุ่งแล้วล่ะ

ถ้าดาวรุ่งก็น่าจะเป็นพวกแบบบุคลีกสิดิตที่ยังไม่จบม หกอะ
แต่พวกที่จบม หก ขึ้นมาพวกอายุ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด

เพราะมันเข้าสู่ฤดูกาลที่สามหรือหรือสี่แล้ว
อย่างหนึ่งก็อายุ ยี่สิบเอ็ด ก็ไม่ใช่เด็กแล้วล่ะ ใช่
เพราะไปเล่นไปอยู่สเปนมาการใช้ชีวิตอะไรต่าง
ก็คิดว่า เอ่อพวกพวกน้องๆเหล่านี้
จะผสมผสานกันกับตัวไทยเก่าที่มีอยู่
ไม่ว่าจะเป็นตัวใหม่ที่เข้ามาจะเป็นตั๊กหรือเหลิม
หรือแม้กระทั่งกล้องออฟ บาชนินตัวเก่าๆที่อยู่
บวกกับต่างชาติที่เรา แบบแก้ไขในแท็กติกของโค้ชเตี้ยด้วย
ได้อาร์มมาดูมาตรงความเร็วตรงริมเส้นอะไร

เครดิตแล้วก็ยังอยู่สัญญาแบบถาวรเลย
คิดว่าการผสมผสานกันในฤดูกาลนี้
น่าจะลงตัวกว่าหลายๆฤดูกาลที่ผ่านมา
ก็อยากให้แฟนบอลชลบุรีก็ อดทนครับ อดใจ

น้องๆทุกคนครับน้องๆทุกคนต้องการกำลังใจ
อยากให้เขามาชมกันที่สนามเยอะๆ